ตามได้เลยครับ ตามได้เลย

ครบรอบหนึ่งปีศึกยอดมวยไทยรัฐ
มีแต่ความดูเดือดที่เพิ่มขึ้นตลอด
เดือนนี้ก็เป็นเดือนที่ครบแล้วนะครับหนึ่งปี
ในฐานะผมแฟนมวยคนหนึ่งเนี่ยผมติดตามดูไทยรัฐมาตลอดนะครับ
แล้วก็เป็นมวยที่ถูกคู่ชกพลิกไปพลิกมาสนุกมาตลอด
ส่วนในปีหน้าเนี่ยปีหน้าเนี่ยคือจะหลังจากเดือนนี้ไปแล้ว
ก็จะเป็นปีหน้าแล้วใช่ไหมฮะคือปีหน้าเนี่ย
ก็มาทุกแทบจะทุกอาทิตย์เลยนะครับ ทุกเสาร์เลย
ก็อยากจะให้จัดมวยอย่างนี้ต่อไป ไทยรัฐก็
เชื่อฝีมือของน้าทรงดีนะครับ มือทองสมองเพชร

กุญแจสำคัญที่ทำให้ศึกยอดมวยไทยรัฐ
ได้รับความนิยมครับ แต่ไทยรัฐทีวีเนี่ยเป็นช่องที่แปลก ช่องเดียวหนึ่งปีเท่านั้นโด่งดัง
และเรตติ้งเนี่ยไม่ต้องคุยเลยว่าเราไปเทียบอยู่ระดับไหน
อันนี้แฟนๆก็ได้พิสูจน์แล้ว แต่ทีนี้ปีนี้ เราตั้งใจก็ถอดหัวใจหมดแล้ว อยากจะ
อยากจะมาให้แฟนได้ดูมวยดีไทยรัฐทีวี
เช่นเสือใหญ่เนี่ยครบรอบหนึ่งปีเนี่ยเราจัดเงินหนึ่งล้านกว่าเนี่ยคู่เอก
เราก็เอามาต่อยแล้วคู่สำคัญแล้วก็มาวางคู่ที่หนึ่งคู่ที่สอง
เข้าไปทั้งรายการวันนั้นผมกลัวสนามจะไม่พอใส่คน
ก็เลยจัดแค่นี้ สำหรับปีนี้เป็นอย่างนี้ขอให้ติดตาม
แล้วถ้าปีต่อไป มันเป็นอุดมการณ์
และครบรอบหนึ่งปีเปิดหัวนี่ยิ่งใหญ่เลยนะครับ
เพชรเมืองชนป้องกันแชมป์เฟเทอร์หนึ่งร้อยยี่สิบหกปอนด์กับชนะเพชร
วัดกันไปเลยว่าความแพลวกับความหนักแรงเนี่ยอะไรจะแน่กว่ากัน
คู่ชิงแชมป์จูเนียร์ไฟเวทหนึ่งร้อยแปดปอนด์
ผู้สืบทอดตำนานยักษ์แคละมาแล้วนะครับ
เขาก็คือเสือใหญ่ปะทะมวยใต้ใจเต็มวิทยาเล็ก
แล้วเจอกันเสาร์นี้ดูมวยดีกินข้าวฟรี
มีเสื้อแจกครบรอบหนึ่งปี
ศึกยอดมวยไทยรัฐเอกชุมพรสุรพัฒน์จารุมณี